ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ

ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ประเด็นข่าวแรก

เป็นเรื่องราวของหัวใจของนักแสดงสามารถความสามารถ
อย่างสาวกรีนอัศดาพรนั่นเอง
บอกเลยว่าตอนนี้เหมือนหัวใจของเธอจะไม่ว่าง

หลายคนคงยังจับตามองในเรื่องของหัวใจของกรีนอัศดาพร
ที่มีข่าวมาว่าเจ้าตัวซุ่มปลูกต้นรัก
ไฮโซแพทริกหรือหม่อมหลวงสุรศักดิ์นั่นเองค่ะ
แต่ว่าล่าสุดก็มีข่าวลืมมาว่าทั้งคู่ก็ห่างกันอยู่เหมือนกัน
โดยกรีนยอมรับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
พร้อมกับปฏิเสธด้วยว่าคุณพ่อของเธอ
ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ต้องห่างกับฝ่ายชาย
โดยนักแสดงสาวย้ำนะคะว่าตอนนี้ขอพักเรื่องรัก
และอยากจะใช้เวลาตัดสินใจกับเรื่องหัวใจไปให้นานกว่านี้

ไม่ใช่เพราะว่าเข็ดกับความรักครั้งเก่าหรอกนะคะ

จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับเพราะวันนี้ก็ต้องแบบมาต้องมาเจอกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้ก็ยังคงตอบอะไรไม่ได้ตอบได้ว่าตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
คืออาจจะเป็นเรื่องของเวลาด้วยค่ะ

แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของหลายอย่างที่แบบ
อาจจะยังเดินคนละทางอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะยังหาเส้นทางที่ตรงกันไม่เจอ

คือป๊าป๊ากับแม่ก็ทราบว่าตอนที่แบบตอนนั้นที่เราแบบคุยกับพี่แพทิก
คือเรื่องของความรักมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สวยงามนะ
แต่ว่าก็อยากจะแบบเฟสลงมาหน่อยอย่างนี้อยากจะลองทำเรื่องงานอะไรอย่างนี้มากกว่า

ก็มีก็มีก็มีคุยบ้าง

แต่ว่าตอนนี้เราก็เหมือนมุ่งกับเรื่องของงาน
มันไม่เกี่ยวกับความเข็ดหรอกกินว่ามันเกี่ยวกับว่าแบบจังหวะชีวิตของคนมากกว่าที่เข้ามาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าตอนนี้เน้นสถานะว่าเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่า
อยากจะโฟกัสเรื่องงานแต่ยืนยันไม่ได้เข็ดกับความรักนะคะ
แค่ขอเวลาให้หัวใจได้พักก่อนแล้วกัน
โอ้ยคุณค่ะรับรองค่ะมีหนุ่มมาจีบเยอะ
รับรองเพราะว่าเพราะว่าคนนี้นะ สวยขึ้น
กรีนเนี่ยมีน้ำมีนวลขึ้นนั่นเองนะคะ